นี่ยังดีในโลงไม่มีศพ
แต่สิ่งที่อยู่ในโลงมันมีผ้าขาวมีคราบเลือดคราบน้ำเหลืองอยู่ในนั้น

เลขบนฝาโลงเดี๋ยวค่อยดูไปด้วยกัน
ค่ำเมื่อวานค่ะศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าเนี่ยเจอโรงศพอยู่ริมทาง
ซอยเทพประสิทธิ์เจ็ดที่บังละมุงชลบุรีก็คือพื้นที่ตำบลหนองปลือ
ก็เป็นป่ารกทึบนะคะโรงศพสีขาวอยู่ในพงหญ้า
ไม่มีศพแต่อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปอะค่ะมีผ้าสีขาว
เปื้อนเลือดเปื้อนคราบน้ำเหลืองชาวบ้านบอกว่าสองสามวันก่อน
เห็นโรงศพอยู่ในป่าเห็นมาสองสามวันแล้ว
แต่ไม่กล้าเข้าไปดูไม่กล้าเข้าไปใกล้
เดินผ่านตอนกลางคืนก็ขนลุกกันไปตามตามกันก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องหาที่มาของโลงใบนี้นะคะยังไม่รู้ที่มาที่ไปของโลงใบนี้เลยอะคุณผู้ชม
มีแต่เลขบนฝาโลง นี่ค่ะให้บอกเลขไหมคะหรือว่าจะดูเองคะ
มีไหมเขามีภาพไหม งั้นมิ้วบอกกันแล้วกันเนาะ
เลขบนฝาโลงก็คือหกสามห้า นี่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของโลงนี้อะเนาะ
ก็เลยต้องแยกชิ้นส่วนลงตรงนั้นเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เอาไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมต่อไป
นี่ไงแยกแล้วนี่ตรงนี้เห็นไหม ผ่านไปผ่านมาอันนี้มาเจอแต่ตรงนี้ตัวโน้นหลบอยู่นี่ ประมาณกี่วันแล้ว
อาจจะไปใครไปทำตกแล้วไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ลงก็ไม่ได้ใบเล็กนะคะทำตกแล้วไม่รู้อย่างนี้เหรอ ไม่รู้ยังไง